ลุงเกรียงไกรคนดังอดีตเจ้าของวินรถตู้ออกมาชำแหละปัญหารถตู้ทั้งระบบ
บอกรัฐแก้ปลายเหตุแบบนี้ไม่มีทางทำได้ ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที